สามีเขาค่ะ สามีเขาเป็นคนเอาตัวเด็กไป เอาไปผูกเชือกแขวนไว้บนต้นไม้ข้างต้นไม้กินอยู่ เออ
แขวนไว้แล้วนี่เขาก็ประกาศให้ทุกคนเด็กทุกคนเห็นว่าเนี่ยคนทำความผิดเป็นอย่างนี้นะ

แล้วเมียเขาก็ด่าอยู่ข้างล่าง

ที่ถูกแล้วมีการทำอะไรอีกไหมคะ ไม่ไม่ไม่ทำหรอกเขา

ไม่ชอบเลย เออ ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง

สั่งสอนเอาตีสั่งสอนไม่ใช่ว่าเขาทำแบบนี้มันไม่ถูกใช่ไหม
ป้าก็โอ้ใจนึกว่าโอ้มีลูกมีเต้าอย่าให้มาอยู่อย่างนี้เลย